แต่ผู้โดยสารเนี่ยกลัวเลยว่าเดี๋ยวอาจจะเจอแท็กซี่ไม่ดีแท็กซี่เองก็ต้องระวัง
เพราะอาจจะถูกคนร้ายแฝงตัวมาในคราบ
ของลูกค้าเรียกรถจะไปส่งแล้วปรากฏเอามีดจ้วงแทงเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมคะคือมีการแถลงข่าว
กลุ่มค่ะผู้ต้องหารายนี้หลังไปจับตัวมาได้
ก่อเหตุอุกอาจมากนะคะเอามีดแทงแท็กซี่
นายชานนท์พลเยี่ยมอายุยี่สิบสี่ปีแค่นั้นเอง
เขาเอาอาวุธมีดไปปาดคอชิงทรัพย์รถแท็กซี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ว่าการอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ
ช่วงเวลาสามทุ่มของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
ตำรวจถือว่าทำงานรวดเร็วจับตัวได้แล้ว
คนขับแท็กซี่คนบาดเจ็บคือนายหนูมอนอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บหนักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมอยู่เลยนะคะ
และถึงขั้นต้องใส่สายออกซิเจน แบบนี้ คุณผู้ชมตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
วันเกิดเหตุเขาเล่าแบบนี้ว่าคนร้ายเนี่ยว่าจ้างเขามาจากซอยเจริญราษฎร์ที่กรุงเทพ
ให้มาส่งที่วัดไผลล้อมที่จังหวัดนครปฐม
ตอนขับมาก็เห็นแล้วแหละทำไมเนี่ยลูกค้าท่าทางเงียบผิดสังเกต
แล้วดูเขาผ่านกระจกหลังตลอดเวลา
พอมาถึงตรงวัดไผลล้อมปรากฏให้ขับรถเข้ามาในซอยตัน
แล้วเขาก็ถูกแทงทันทีค่ะ
โดดแทงผมเลย ล็อกคอ ไม่ไม่ได้ล็อกแทงเลยกระโดดแทงเลย โอ้เนี่ยเขายังพอเล่าได้แต่ถามว่าเอ้าพี่แล้วพี่รอดมาได้ยังไงเนี่ย
เจ้าตัวบอกกับผมพยายามฮึดสู้สิ
แล้วพอพยายามรวบมือคนร้ายได้

ฉวยโอกาสเปิดประตูแล้วหนีออกมาเลย

ตอนเขาถูกแทงเนี่ยนะแทงที่คอเลือดในท่วมตัวเลยแต่แข็งใจสุดยอดเลยนะ ขับรถมาด้วยตัวเองแล้วไปโรงพยาบาล ครับ
คุณกริตินบอกแบบนี้
ว่าจังหวะที่คนร้ายวิ่งเข้ามาเนี่ย

มาสารภาพแล้วมารู้ว่าอ้าวสุดท้ายเขากลายเป็นผู้ก่อเหตุแทงแท็กซี่นี่เอง
ตำรวจบอกว่าคนร้ายรายนี้นะคะเคยก่อเหตุติดคุกมาแล้วถึงสี่รอบ
ล่าสุดเพิ่งพ้นโทษมาวันที่หนึ่งมกราคมต้นปีที่ผ่านมาแล้วมาก่อเหตุอีก
เจ้าตัวบอกแบบนี้ด้วยว่าไม่กลัวติดคุกถ้าออกมาเดี๋ยวก่อเหตุอีก
เฮ้ย แล้วหวังว่าจะฆ่าแท็กซี่เอาเขาตายเลยนะคะ เพราะต้องการชิงรถเอาไปเนี่ย
เหมือนกับพอชิงรถเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปร้านทองไปปล้นทองต่อด้วย โอ้โห
นั่นน่ะสิเอ๊ะนี่คุกเป็นอะไรซะแล้วเนี่ย
ตอนนี้ถูกตั้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าและพยายามชิงทรัพย์
แล้วต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคำถามคือเจ้าตัวจะทำแบบนี้อีกกี่ครั้ง
แล้วถ้าเขาออกมาอีกแล้วเขาจะ มาทำอีก ไหมเนี่ย น่ากลัวนะฮะแบบนี้นะฮะ นั่น น่ะดินั่นน่ะสิ ค่ะ